มีกระแสข่าวมาพอสมควรว่าภรรยาตั้งท้อง แล้ว ท้องแล้วจ้า อ่า
ครับเออจริงๆแล้ว แค่เหมือนว่า รอบมันยังไม่มาเท่านั้นเองครับ
แล้วก็ ก็มีไปตรวจ ที่โรงพยาบาล แต่ว่าก็ยังไม่ชัวร์ครับผม เออ อืม
ถ้ามีถ้ามีก็คือแบบแรกเริ่มจริง ๆ แต่ว่ายังไม่ชัวร์ครับ
ไม่ชัวร์ คุณหมอก็ยังไม่ชัวร์ ต้อง
เออ คือ อัลตราซาวด์แล้วยังไม่ได้เจอครับผม
ไปตรวจมาเมื่อไหร่พี่อ้วน เออ
เมื่อไม่กี่วันเนี่ยครับ แค่ไป ตรวจตื่น เต้น

ครับ ก็ตื่นเต้นไหม
ถ้าเกิดว่ามันจริงๆก็คงก็คงมีบ้าง
แต่ว่าผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีอารมณ์แบบ ขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วอะไร

อะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนไปตรวจนั่นคือแบบคาดหวังไว้ไหมคะว่าแบบ อาจจะมีอะไรอย่างเงี้ย
คือความคาดหวังเนี่ยก็คาดหวังให้มีมากกว่าที่จะไม่มีนะครับ
ก็ถ้าเกิดก็ถ้าไม่มีรู้สึกก็จะรู้สึกผิดหวังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเราก็ไม่เป็นไรเรามีพละกำลังครับผม
จริงๆจริงๆแล้วก็อยากพร้อมที่จะ มีลูกแล้วแหละ เออ พร้อมไหมคะ เออ
ถามว่าพร้อมไหมก็ ก็ไม่ไม่ใช่ว่าไม่พร้อมครับก็ก็โอเคครับ
แต่ ถามว่าถ้าไม่มีถ้าไม่มีก็โอเคเหมือนกันคุณหมอ
เพราะว่าเราก็ยังไปเที่ยวได้อะไรเงี้ยโอเคครับ
ที่ไปตรวจคุณหมอว่ายังไงบ้างว่ามันเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยพักผ่อนไม่พอหรืออาการที่ มันเป็น เออ ก็ตรวจ
ก็ตรวจเลือดนะครับตรวจเลือดแล้วก็เลือดก็เหมือนแบบ
ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับแต่ว่า เหมือนว่าค่าเลือดมันสองร้อยห้าสิบอะไรสักอย่างผมก็ ไม่ยังยังไม่บวกยังไม่ยัง
ค่าเลือดยังไม่สูงพอที่จะบอกว่าเออท้องแล้วอะไรอย่างงี้ประมาณ นั้นใช่ไหม อ่าป
ก็ เขาบอกว่าก็ถ้าเกิดมีก็คือแรกๆเลยครับเริ่ม เริ่มเลย อ๋ออ๋ออันนี้คือ

ใช่แล้วคือยังไม่ยังไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแค่นั้นเองครับ
ก็เลยยังไม่ได้พูดกับใครเต็มปากอะไรอย่างนี้ครับ

ไม่ได้ถือเคล็ดเลยครับ ถ้ามีก็คือมีหลุดก็คือหลุดครับผม ก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเออ เออ
คือ อย่างอย่างอืม ต้องประคบประหงมเลยไหมพี่ ว่านตอนนี้

ติครับ อย่างบางคนเขาแบบว่าเออจะถือเคล็ดว่าสามเดือนยังไม่พูดก่อนตัว
ครับก็เคยได้ยินว่าถือเคล็ดว่าไม่พูดอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็เฉยๆครับก็
แล้วผมก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบ มีก็เป็นเรื่องที่ดี ไม่มีก็เป็นเรื่องที่ดี อ่า
ผมเป็นคนมองบวกอยู่แล้ว ถ้าเกิดไม่มีเราก็เออเพราะเรายังไม่ได้ฮันนีมูนกันเลย
ใช่เรายังไม่ได้ไปฮันนีมูนกันเลย แล้วก็เอาแต่ทำงานทำงานอะไรเงี้ยครับ
หลายคนหลายคนชม ทีมเลย อ่าพี่จะถามว่าหลายคนชมว่าคู่เราเป็นคู่ที่เหมาะสมกันลงตัวน่ารักมาก ครับ เอาเลยเอาเลยฮะ
ครับ ก็เป็นที่ผ่านมาเราก็เหมือนอยู่กับเขาแล้วเราก็มีความสุข สองคน
แล้วก็เป็นคนที่เหมือนเข้ากับเราได้ เป็นคนที่ไปไหนมาไหนกับเราได้ทุกที่อะไรเงี้ยครับ
ครับผม อืมตอนนี้เรื่องทะบงทะเบียนอะไรเรียบร้อยยังพี่โอย ก็กำลังกำลัง
กำลังงง กำลังทำอยู่ครับกำลังผ่านไปขั้นตอนหนึ่งแล้ว เออ
แต่ขั้นตอนต่อไปนี่คือต้องไปที่แจ้งวัฒนะแต่ยังไม่ได้ไปเลย ครับกำลังหาเวลาไปอยู่
ครับ มันต้องรีบทำไว้รองรับกับไอ้ตัวเล็กที่จะเกิดอย่างเงี้ยพี่ว่าหรือถ้าต้องให้เสร็จก่อนที่จะมีหรือเกี่ยวไหมคะ
ไม่ได้เกี่ยวครับก็ถ้าเกิดในเรื่องของทำรองรับในเรื่องของการอยู่ประเทศไทยให้นานขึ้นมากกว่าครับ
มันจะมีการขอวีซ่าแต่งงานอะไรเงี้ยครับครับเพราะว่าอนาคตเราก็อาจจะให้เขาทำงานที่นี่ด้วย
ตอนนี้ก็เหมือนแบบเริ่มเริ่มแล้วอะไรเงี้ยครับ

ช่วงนี้ต้องงดบินก่อนไหมช่วงที่ลุ้นลูกอะไรอย่างเงี้ย อืมมัน ไม่
ไม่ได้งดครับเพราะว่าเขาอยากจะกลับมากเลยตอนนี้
ตอนนี้เขาอยากกลับมากเลยเขาอยากกลับไปโรงพยาบาลที่นู่น
อยากกลับไปเช็คอยากกลับไปดูว่าสุขภาพเป็นยังไงบ้าง
แล้วเขาเป็นยังไงบ้างภายในเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่ได้กลับครับ แต่ผมไม่ได้ไปกับเขาด้วย แต่ว่าให้เขาไปคนเดียวก่อน
แต่ว่าเขากลับไปเนี่ยอีกแป๊บนึงเขาก็มาใหม่แล้ว

จริงแล้วถ้าเกิดผมมีเงินเยอะๆผมก็จะไปกับเขาด้วย
ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องแบบประหยัดเงินอะไรเงี้ยเราก็ไปด้วยได้อะไรอยู่แล้ว
แต่ว่าเราก็พยายาม save ครับ เพราะว่าไปไปกลับๆนี่ก็ ก็ใช้เงินเยอะอะไรเงี้ยครับ
ก็เลยพยายามประหยัดครับผม
อืม Save ไว้มีโปรเจกต์อะไรหรือเปล่า
ก็ตัวผมก็จะไปเที่ยวกับเพื่อนด้วย
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องพยายามประหยัดประหยัดไว้แล้วก็
แล้วก็ถ้าเกิดอนาคตมีลูกได้จริง ๆ ก็ต้องใช้เงินเยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ ครับ
แล้วก็มีคอนโดที่กำลังจะยกให้เขาด้วย
กำลังจะยกให้เขาเร็วนี้ครับ
อันนี้เป็นคอนโดที่แบบว่าเราอยากจะยกให้หรือว่ามัน อยู่ในข้อตกลงมีอยู่แล้ว
ไม่ก็คือก็เก็บเก็บเงินแล้วกำลังจะโอนอยู่พอดี
แล้วก็เหมือนว่าเขาอยากได้ผมก็เลยเออ
ยกให้ เขาเลย เออเยอะ ยกให้ครับ อื ม speed เยอะขึ้น ไหมพี่อ้วนพอมีครอบครัวมีภรร
การทำงานของเราดูเหมือนเหนื่อยขึ้น
เหนื่อย ก็ไม่เหนื่อยนะครับไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยครับจริงก็อยากจะทำงานเยอะด้วย
เพราะว่าเหมือนว่าเราก็อยากมีเงินเยอะเพื่อที่จะ support เขาอะไรอย่างนี้ครับ
ก็คือรับงานเยอะขึ้นกว่าแต่ก่อน ครับ
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เยอะนะครับ ก็ยังมีได้อีกครับ มีได้เรื่อยๆครับ

กระเป๋าตังค์หายมันก่อน กระเป๋าตังค์หายมันก่อนได้คืน ฮะ อ๋
กระเป๋าตังค์หายวันก่อนเหรอครับโอ้โชคดีมากๆเลยครับ เออเกิด
ก็ไปเซเว่นซื้อของแล้วก็กระเป๋าตังค์หล่นลงตรงก่อนขึ้นรถมั้งครับ
ข้างถนนเลยตรงข้ามตรงข้ามซีคอนนะครับ แล้วเราก็แบบคิดในใจว่า โอ้โห จะได้คืนไหมอะตรงนั้นอะ
ตกข้างถนนด้วยอะแล้วก็ มีคนโทรมา
โชคดีว่าในบัตรในกระเป๋าตังค์เรามีนามบัตรอยู่
ก็เลยโทรเข้ามาแล้วก็แบบเขาบอกตังค์หายโอ้โหโชคดีมากเหมือนเหมือนสวรรค์
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมอะไปเจอ เงิน กับบัตรเครดิตของใครไม่รู้ที่เกาหลี
ผมก็พยายามตามหาเจ้าของสงสัยจะเป็นบุญครั้งนั้นนะครับ
ส่งผลให้ผมได้เจอกระเป๋าตังค์คืน